หลังจากที่ได้มีเสียงเรียกร้อง
ให้ประเทศไทยแก้ไขกฎหมาย

ล่าสุดก็ทำให้นายกรัฐมนตรี

มาช่วยจัดการเรื่องนี้ให้รวดเร็วขึ้น
โดยนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่าได้สั่งการ
ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ไปหามาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง
เสนอแผนงานและจัดทำโครงการ
ที่สำคัญต้องแก้ไขกฎหมายบางฉบับ
โดยเฉพาะบทลงโทษทั้งผู้ให้และผู้รับ
ในการทุจริตที่ได้รับโทษเดียวกัน
ทำให้ผู้ให้สินบนไม่กล้าให้ข้อมูล

จึงต้องเปิดช่องให้คนกล้าให้ข้อมูลมากขึ้น

ก็อาจจะนำเอามาตรา สี่สิบสี่ มาบังคับใช้ก่อน
เปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้ เราจะมีมาตรการใดไหมให้ผู้ให้เนี่ยสามารถที่จะให้ข้อมูล แล้วความผิดเหล่านั้นมันอาจจะไปเป็นความผิดทางแพ่งก่อนได้ไหมเพื่อเขาจะ ยอมให้ข้อมูลเราไง ไม่ถ้าเขาถ้าไม่มีคุ้มครองเขาตรงนี้เขาก็ไม่แจ้งไงเขาไม่บอกเขาสิเพราะเขาบอกเขาติดคุกด้วยไง
อย่างที่ต่างประเทศที่เขาทำมาที่เรา

เขาเสียค่าปรับทางแพ่งทางอะไร

แล้วก็ความผิดทั้งหมดก็กลับมาที่คนรับ
เขาเรียกคนรับกฎหมายไทยมัน
คนให้มาสอบด้วย แล้วผมถามเขามาสอบได้ไหมนะตรงโน้น
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ปฏิเสธข้อกล่าวหาของนายนิพิษอินทรสมบัติ

ที่ออกมาระบุว่ามีข้าราชการของกระทรวงมหาดไทย
รับค่าหัวคิวงบประมาณยุทธศาสตร์สร้างความปรองดอง
เบื้องต้นได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดไปสอบถามเจ้าตัว
ซึ่งก็ได้ข้อมูลว่าเป็นการทุจริตงบจัดซื้อของกระทรวงเกษตร
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามกฎหมาย
กำชับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้ดำเนินการอย่างโปร่งใส
เพราะจะไม่ยอมให้ใครทุจริตโดยเฉพาะงบการสร้างความปรองดอง